เผลอแป๊บเดียวก้าวเข้าเลขสามแล้วนะคะ

แต่บอกเลยนะว่าเป็นก้าวเข้าแบบสวยนะคะ

เพราะในปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นปีทองของเธอเลยก็ว่าได้
จากเรื่องชีวิตการทำงานจะแฮปปี้แล้ว
ในหลายเรื่องในชีวิตของเธอก็แฮปปี้ไม่แพ้กัน

ล่าสุดนะคะบรรดาแฟนคลับกว่าแปดร้อยชีวิตคุณดู
จัดงานวันเกิดแฮปปี้เบิร์ตเดย์ให้เธอย้อนหลังนะคะ
แล้วก็เป็นการแฟนมิตติ้งไปในตัวด้วย
บอกเลยนะว่าบรรยากาศเนี่ยคึกคักไปด้วยเหล่าแฟนคลับกว่าแปดร้อยชีวิต
ที่มาร่วมกิจกรรมวันสำคัญของเธอ
ซึ่งรายได้จากการครั้งนี้เนี่ยเธอยังตั้งใจจะนำไปทำบุญถึงสามส่วน
ซึ่งก็ทำเอาสาวเชียร์ออกอาการเป็นปลื้มสุดเลยนะคะ

ใครที่ลุ้นว่าคู่จิ้นอย่างหนุ่มเต้ยพงศกร
จะโผล่มาเตอร์ไพรส์หรือเปล่างานนี้ไม่โผล่มา
แต่เดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมค่ะเขาเนี่ยได้หอบเค้กมาเบิร์ตเดย์กันไปแล้ว
ในวันเกิดของสาวเชียร์พอดีเลยสิบสองสิงหาคมนั่นเองนะคะ
แต่นอกจากนี้ทั้งคู่จะมีของพิเศษให้แก่กันและกันหรือไม่
ไปฟังสาวเชียร์เขาเฉลยพร้อมกันเลยดีกว่าจ้า

แต่ว่าจริงแค่แบบคือคืออะ

เชียร์ไม่ได้คาดหวังจากใครเลยด้วยซ้ำนะคะ
อย่างไฮโซบิ๊กใช่ไหมคะ

ไม่มี ต้องขอบคุณจริงค่ะนี่คือขอบคุณทุกส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนก็ตามอย่างนี้ค่ะ
เหมือนแบบเรื่องโอกาสทางการทำงานด้วยเรื่องธุรกิจหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องแบบกำลังใจที่มีมากขึ้นอย่างนี้นะคะ
อย่างทุกคนที่อยู่ในงานวันนี้ด้วยกันนะคะก็เหมือนเติบโตกันมาบางคนก็แม้กระทั่งเพิ่งมาเจอกันครั้งแรก
แต่ก็มักจะบอกว่าจริงอยากจะเจอเรามาตั้งนานแล้วอย่างนี้เชื่อว่าความรู้สึกนี้มันมันวิเศษอะมันเป็นความรู้สึกที่มันมีคุณค่ากับใจเราอะนะ
ก็ถือว่าเป็นการเบิร์ตเดย์ให้ย้อนหลังสำหรับสาวเชียร์ที่คำพรคือปีนี้เป็นปีรุ่งของเธอจริงๆนะเป็นปีทองของเธอเลยก็ว่าได้
เรื่องของการทำงานเนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงล่ะการแสดงของเธอเนี่ยมีมาไม่ขาดสายส่วนเรื่องการทำธุรกิจก็กำลังไปได้สวยแล้วก็ยังมีเรื่องราวหัวใจกับหนุ่มเต้ยด้วยอะใบตอง
อันนี้ก็แบบกระแสคู่จิ้นเขาก็แบบฟินเวอร์บรรดา แฟนคลับก็โอ้ โห ฟินมากเลยไม่ว่าจะทำอะไรขยับตัวเนี่ยขนาดมีภาพ birthday มานะโอ้โหฟิน เวอร์ อืมอะเดี๋ยวไปฟินกันต่อดีกว่านะคะแต่ว่า เนาะ ฟินกันไป ตามๆกัน เนาะฟินกันจิกหมอนแตกอะคุณค่ะ